ถึงขั้นต้องจุดทูบสาบานกันอย่างนี้เลย

อมแบบเอาไปแล้วก็ไม่บอก นี่ท่านผู้ชมครับประเด็นนี้นะฮะ แอบเอาไป
ทนายรณรงค์แก้วเพชร เจ้าของเพจทนายคู่ใจเนี่ยโพสต์เอาไว้นี่เห็นไหมฮะ
บอกมีคนมาขอความช่วยเหลือมาขอคำปรึกษา นะ บอกว่าญาติเนี่ย
มากล่าวหาว่าไปอมลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมาของเขาไป
ถูกเผาพริกเผาเกลือแช่ง ชาวบ้านก็เข้าใจผิดกันหมดไม่รู้จะทำยังไง
ตอนนี้เครียดมาก คนที่มาขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์นะครับ
ก็คือนางสาวแสงทองศรีอัชชาอายุห้าสิบสามปี
เป็นชาวบ้านในอำเภอหนองปลือจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ ทางคุณพี่แสงทองเนี่ยบอกว่า
เมื่อวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมาวันออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
วันที่หนึ่งพฤษภาวันแรงงานเขาไม่ออกใช่ไหม เขาออกสองพฤษภาคม ค่ะ
สองพฤษภาคมนะฮะไม่ใช่พฤศจิกายนนะสองพฤษภาคมหกหกที่ผ่านมานะครับ
วันนั้นรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกเนี่ยคือแปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้า
พี่แสงทองบอกว่าวันนั้นเนี่ย ยายจี ยายจีนี่อายุเก้าสิบสามปี
เป็นญาติกันพอรางวัลออกถือลอตเตอรี่มาหาอืม
บอกช่วยตรวจรางวัลให้หน่อยนะโดยถือมาให้สามใบ
พี่แสงทองบอกตอนนั้นเธอก็ดูด้วยตาเปล่าก่อนนะจำได้เลยตอนนั้นจำ
จำได้ว่ารางวัลเลขท้ายสามตัวเนี่ยมันมีอยู่สองรางวัลใช่ไหม
คือสองหกเก้ากับหนึ่งแปดเจ็ดแต่ลอตเตอรี่ในมือของยายจี
ที่ซื้อมาให้สามใบเนี่ยมันมีเลขห้าเก้าเก้าอยู่สองใบกับหกศูนย์เก้าอีกหนึ่งใบ
อืมก็เลยบอกอุ้ยไม่ถูกยายเลขท้ายสามตัวเนี่ยไม่ถูกค่ะ
ก็คืนลอตเตอรี่ให้กับยายจีไปอ่าก็ทำแบบเนี้ยคือทุกครั้งเนี่ย
ยายจีเนี่ยจะเอามาให้ช่วยดูแบบนี้ เธอบอกเธอก็ดูเลขท้ายสามตัวไง ค่ะ
ไม่ได้ดูเลขอื่น จากนั้นอีกสองวัน ยายจี เดินมาด่าเธออยู่หน้าบ้าน
ด่าเลยเหรอคะ นี่ฮะพี่แสงทองบอกถึงขั้นแบบเผาพริกเผาเกลือแช่งด้วย
หาว่าพี่แสงทองเนี่ยขโมยลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งของยายจี่ไป
แสงทองบอกเธอก็พยายามชี้แจงนะไปหายายจีถึงบ้าน
ไปคุยกับคนในครอบครัวของยายจีไม่มีใครเชื่อ
แล้วก็พายายจีไปแจ้งความที่สพนปลือ เธอก็ต้องไปโรงพัก
ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ ถึงขั้นแบบไปสาบานกับลูกสาวลูกชายของยายจี
พากันไปตามวัดต่างเพื่อให้เขาสบายใจว่าเธอเนี่ย
ไม่ได้ขโมยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของยายจีไปนะ ยายจีให้ตรวจเนี่ย
สามใบก็มันไม่ถูกก็คืนไปแล้ว แต่ยังถูกกล่าวหาว่าเธอเนี่ย
เอาลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งไปแล้วเอาไปประจาน
จนตอนนี้เนี่ยไม่รู้จะทำยังไงเธอบอกเธอเครียดเธอเดือดร้อน
ชาวบ้านนี่เข้าใจผิดกันหมดเลย ไปตรงไหนเขาก็ไป
ไปทั่วตรงไปไหนก็เขาก็ไปพูดไป ประจาน นั่นแหละ ครอบครัวเขานะลูกเขากับแม่เขานั่นแหละค่ะ ไปตรงไหนชาวบ้านเขาก็ถามพี่ด้วยว่า ทำไมลอตเตอรี่เขาเหรอเราก็บอกว่ามันไม่มีที่เขามาให้ดูเราอะไม่ถึงว่าใครใครใครคนไปด่าประจาน อืม
มันก็มีแค่ห้าเก้าเก้ากับหกศูนย์เก้าจริงๆมีแค่นั้นเราก็บอกอย่างนี้จริงๆค่ะ
ท่านผู้ชมครับเพื่อความบริสุทธิ์ใจวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราที่ไปคุยกับ
พี่แสงทองเนี่ยพี่แสงทองก็เลยบอกเอางี้เดี๋ยวพี่จุดทูบสามดอก
สาบานต่อหน้าสารพระภูมิบ้านเพื่อเป็นการยืนยันเลย
ไม่ได้เอาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของยายจีไปนะ
จะมาหาว่าพี่เนี่ยเอาลอตเตอรี่เข้าไปได้ยังไง
นี่เห็นไหมฮะนี่จุดทูบ สาบานกันแบบ นี้เลย ที่ ถูกกล่าว หาที่เขาว่า ลูกได้ไปเอาลอตเตอรี่ของ ข้าพเจ้านางสาวแสงทองที่ถูกกล่าวหาที่เขาว่าลูกได้ไปเอาลอตเตอรี่ของเขา
ถ้าเป็นจริงขอให้ชีวิตของลูกและครอบครัวของลูก
จงมีอันเป็นไปอย่ามีความสุขอย่ามีความเจริญเลย
ถ้าไม่เป็นจริงอย่างที่เขาว่าก็ขอให้ครอบครัวของลูก
จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทำสิ่งไหนก็ขอให้มีแต่เงินทองไหลมาเทมา
มีแต่ความสุขความเจริญด้วยเถิดเจ้าประคุณสาธุสาธุสาธุ อ้าว ท่านผู้ชมคิด เห็น อย่างไร เราต้องไปคุยกับยาย จีนะใช่ไหมเออ คุณยายจีเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่เราไปที่บ้านเลยนะฮะนี่ยายจีนะยายจี ยายจีบอกว่า วันนั้นเนี่ยจำได้ยายซื้อลอตเตอเจ้า นางสาวแสงทอง ที่ ถูกกล่าว หา ที่เขาว่า ลูกได้ไปเอาลอตเตอรี่ ของเขา นั้น ถ้าเป็นจริง ค่ะ ใช่ค่ะต้องถามทั้งสองฝั่ง
เจ็ดใบ แล้วมีสองใบเนี่ยเลขท้ายสามตัวมันคือศูนย์หนึ่งเก้า แต่เลขข้างหน้าอีกสามตัวยายก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ
พอรางวัลออกเนี่ยยายเอาไปให้แสงทองเนี่ยเขาช่วยตรวจ
ก็เหมือนกับหลายงวดที่ผ่านมา ให้ไปเจ็ดใบ
แสงทองคืนยายมาแค่ห้าใบ นี่เห็นไหม เอาหายไปสองเหรอ
พอมาถามลูกถามหลานที่บ้าน ที่เขาเพิ่งไปซื้อใบตรวจอะ
เรียงเบอร์กลับมาที่บ้านเนี่ยเอามาตรวจเนี่ย
ลูกหลานบอกยายเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบ นะแต่พอมาตรวจสอบ
พบว่าเอ้าไอ้รางวัลที่หนึ่งสองใบมันหายไปไหน
เพราะฉะนั้นลอตเตอรี่ที่ยายมีเจ็ดใบแล้วแสงทองคืนมาห้าใบ
แสงทองเอารางวัลที่หนึ่งสองใบไปใช่ไหม อ๋อ เพราะยายจำได้ว่า
เลขท้ายมันคือศูนย์หนึ่งเก้า ซึ่งรางวัลที่หนึ่งเนี่ยมันออก ค่ะ
แปดสี่สามศูนย์หนึ่งเก้า เลยมั่นใจว่าแสงทองเนี่ยต้องเอาไป
พอไปถามก็บ่ายเบียงเลยต้องหอบหลักฐานไปแจ้งความ
โดยมีคนยืนยันก็คือขวัญอ่อนขวัญอ่อนเนี่ยเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่
อยู่ในพื้นที่ ซึ่งขวัญอ่อนเนี่ยเขาก็จำเลขหน้าสามตัวไม่ได้
แต่เขายืนยันได้ว่าลอตเตอรี่เจ็ดใบที่ยายซื้อมาเนี่ย
มันมีสองตัวเลขท้ายศูนย์หนึ่งเก้า ความจำยังดีอยู่เลยนะ ความจำยัง ฟักไปให้หมดเลย เออหมดไปเลย มันแล้วเอาใบถูกก็สองใบแล้ว หยิบไปเลย
แบ่งไปเลย นี่สองใบนี้เท่าไหร่นะ
ใบละหกล้านใช่ไหม สิบสองล้าน หกล้านค่ะ
ยายบอกยายเนี่ยจดเอาไว้ ว่าซื้อเลขไหนบ้าง
มาดูตอนหลังเอ้ามันถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยแล้วมันหายไปไหน
ให้แสงทองไปเจ็ดใบคืนกลับมาแค่ห้าใบ
ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้นะคุณยายจีไปแจ้งความที่สพนปลือนะฮะ
พหนองปลือวันนี้เชิญตัวพี่แสงทองไปสอบปากคำ
พร้อมกับให้เอาสมุดบัญชีธนาคารเนี่ย เอามายืนยันด้วย
ซึ่ง ญาติพี่น้องทุกคนเนี่ยนะก็ให้เอามาด้วยนะครับ
ให้เอามาไว้เป็นหลักฐานก่อน ซึ่งทางคุณแสงทองก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดีนะครับ
จากการตรวจสอบไม่พบว่ามีการโอนเงินหลักล้านเข้าบัญชีของนางแสงทอง
หรือทุกคนในครอบครัวของนางแสงทองนะฮะ
คือถ้าถูกจริงเนี่ยเขาต้องไปขึ้นรางวัลใช่ไหม

พอเพิ่งงวดสองพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง
พนักงานสอบสวนตอนนี้ได้ทำหนังสือร้องขอไปยังสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ให้ช่วยตรวจสอบต้นคั่วลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
รวมถึงเลขชุดจากเล่มที่ยายจีบอกว่าไปซื้อมา
จากแม่ค้าที่ชื่อขวัญอ่อน ซึ่งเนี่ยอันนี้จะยืนยันชัดเลยว่า แผงของพี่ขวัญอ่อนเขาเนี่ย
มีรางวัลที่หนึ่งไหม มันตรวจไม่ยาก ท่านผู้ชมนึกภาพออกใช่ไหมฮะ
คุณยายจีเนี่ยบอกว่าไปซื้อลอตเตอรี่เจ็ดใบมาจากแผงค้าของแม่ค้าชื่อขวัญอ่อน
แล้วคุณยายจีบอก เอาไปให้แสงทองตรวจแสงทองคืนกลับมาให้แค่ห้าใบสองใบมันหายไป เออ
ยายจำได้ยายเชื่อว่าสองใบนั้นถูกรางวัลที่หนึ่ง
เพราะฉะนั้นตำรวจบอกไม่ยาก เดี๋ยวไปที่พี่ขวัญอ่อน ค่ะ
เพราะว่าแม่ค้าลอตเตอรี่เขาต้องได้โคต้ามา อ่ามันจะมีต้นคั่ว มีต้นคั่ว
ถ้าต้นคั่วของแผงของของพี่ขวัญอ่อนมีรางวัลที่หนึ่ง
อันนี้อาจจะ เข้าเขา อาจจะเข้าเขา แต่ถ้าเกิดของพี่ขวัญอ่อนบอกโอ้ไม่มีเลยค่อยไปไล่กัน ต่อ อ่า
ไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งเลย แปลว่าจำผิดแล้วล่ะ
คุณยายอาจจะจำผิด เดี๋ยวตำรวจไปไล่ให้ฮะ ครับ ค่ะ